เขามีแม่ค้าคนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายขนมถ้วย

กลางตลาดไม่รู้ของใคร
ก็เลยตามหาให้สื่อช่วยตามหากันหน่อย
นางสาวกรองทองเนรมิตครอนบุรี
ก็เป็นชาวตำบลหนองบัวสาลานะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เขาเป็นเจ้าของร้านขนมถ้วยไพรวัน
นี่นำกระเป๋าเงินที่เก็บได้มาให้กับผู้สื่อข่าวดู
ช่วยนำเสนอข่าวให้หน่อยไม่รู้ของใครตามหาเจ้าของให้หน่อยนะครับ

ขณะที่ไปขายขนมถ้วยที่ตลาดแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ในกระเป๋าเนี่ยมีเงินหลายพันแล้วก็ลอตเตอรี่เกือบสามสิบใบ
ไม่มีเอกสารยืนยันว่าเป็นของใครไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
ไม่รู้เป็นของใครเลยนะครับนางสาวกรองทองก็บอกว่า
หลังจากที่เก็บกระเป๋าได้เนี่ย ก็ให้ตลาดช่วยประกาศเสียงตามสาย
หาเจ้าของใครทำหล่นไว้ก็ไปขอคืนได้แต่ก็ไม่มีใครติดต่อมา
พอเก็บร้านเสร็จก็เลยรีบประสานนักข่าวในพื้นที่ไปดูหน่อย
ถ่ายภาพเก็บไว้หน่อยแล้วก็ประสานออกข่าวให้คนเนี่ย
ไปรับคืนด้วยนะมีทั้งเงินมีทั้งลอตเตอรี่ทั้งหมดทั้งมวล
ตัวเองก็เป็นคนทำมาหากินไม่อยากได้ของใครเลย
แล้วคิดว่าคนที่ทำหายคงจะเดือดร้อนมากเหมือนกันนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปวันหวยออกนะครับ
นางสาวกรองทองก็เดินทางไปที่โรงพักไปลงบันทึกประจำวัน
ก็เกรงว่าไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ที่มันอยู่ในอันนี้มันมีถูกรางวัลหรือเปล่า
ถ้าเกิดมันถูกขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแบบเป็นปัญหาเรื่องการ
ของฉันของเธอแย่งกันไปแย่งกันมาอีกมันก็จะไม่จบไม่สิ้นนะครับ
ไม่อยากมีปัญหาด้วยความบริสุทธิ์ใจก็เลยอะ
ไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ตามหาเจ้าของเอาใครทำหลดไว้ก็ติดต่อไปแล้วกันนะฮะ
อยู่ที่ตำบลหนองบัวสาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ